ดูเรื่องของต้นไม้แปลกไปแล้ว
ไปดูเรื่องของต้นไม้ที่มันไม่แปลก
แต่มันมีมูลค่ามันมีรายได้มหาศาล
นั่นก็คือต้นกระบองเพชร
ต้นไม่ใช่กระบองไฟ
ต้นกระบองเพชรที่มันมีน้ำอะ

คุณผู้ชมรู้ไหมว่าที่ฟาร์มแห่งนี้
เขาเป็นฟาร์มกระบองเพชรที่มีกระบองเพชรเยอะประมาณ สองพัน ต้น
ทำไมเยอะขนาดนั้น แล้วเยอะมากราคานี่นะคะ
มีตั้งแต่เริ่มต้นก็คือหลักสิบหลักร้อย
ไปจนถึงหลักล้าน
ต้นกระบองเพชรเป็นหลักล้านเลยเหรอ
ค่าหลักล้านเอามีความน่าสนใจมากเลยนะคะ
ที่ได้รับความนิยมในวงการไม้ประดับทั้งมือสมัครเล่นและนักสะสม
ทุกวันนี้มีขายหลากหลายราคาสารพัดรูปร่างหลากสายพันธุ์
วันนี้รู้แล้วบอกต่อจะพาไปแหล่งผลิตและจำหน่ายกระบองเพชร
ที่อยู่มานานกว่าหกสิบปีที่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีนี้เองครับ
ที่นี่กระท่อมลุงจรสวนกระบองเพชร
เจ้าแรกในประเทศไทยที่มีการเพาะขยายพันธุ์และจำหน่ายกระบองเพชร
ลุงจรเป็นคุณตาครับตาของผมครับ
กระท่อมลุงจรคือมันตั้งให้สอดคล้องกับนิยายอเมริกันนะครับ

กระท่อมลุงจรก็เริ่มมาประมาณหกสิบกว่าปีแล้วนะครับ
มีประมาณ สิบเอ็ด หลังนะครับ
พวกนี้จะเป็นต้นไม้ที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่
แต่ว่าอายุไม่ได้เยอะมากนะครับก็ประมาณสิบปี
ก็ประมาณสามหมื่นอะไรประมาณนี้สามหมื่น ถ้าตัวนี้ก็

นี้เลยราคาก็น่าจะอยู่ที่หลักหมื่นได้
อย่างต้นนี้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ใหญ่แล้วก็หายากแล้ว
มาจากมาดากัสการ์ก็สามร้อยกว่าปี
ในปัจจุบันนี้มันไม่สามารถนำเข้ามาได้แล้วนะครับ
ต้นนี้ตั้งไว้ก็หลักล้านเหมือนกัน

เป็นความภาคภูมิใจของกระท่อมลุงจร
ที่สวนของเราผสมพัฒนาพันธุ์ขึ้นมา
ก็คือจะด่างกระจายทั่วเป็นสีเฉพาะตัวนะครับ
ตัวนี้ออกมาประมาณ ห้าหก ปีได้แล้วที่ทำตัวนี้ขึ้นมา

ต้นแม่นี่ตั้งไว้ล้านหนึ่งหนึ่งล้านบาทนะครับ
แล้วก็หน่อนี้จะขายหน่อละหมื่นซึ่งขายไป หลายหน่อแล้ว
แล้วก็มีคนเอาไปพัฒนาไปทำต่อกัน
ขายกันต่อในตลาดแล้วนะครับ
คุณภูเขาฝากย้ำมานะครับว่า
การตั้งราคาตั้งไว้สูงไม่ได้เพื่อขาย
แต่ตั้งไว้ในเชิงคุณค่า
เพราะว่าบางทีมีเงินก็หาซื้อไม่ได้
ต้องสะสมไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นเอง

ที่เราเพาะเลี้ยงขึ้นมาก็ ยี่สิบ บาทซะส่วนใหญ่
ได้ชมความสวยงามของกระบองเพชรอย่างจุใจไปแล้ว

หรือจะไปเลือกซื้อที่สวนลุงจรจังหวัดปฐุมธานี
ก็โทรนัดกันได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยครับ
ถ้าสะดวกในกรุงเทพก็ไปเลือกชมเลือกซื้อได้ที่
สวนจตุจักรโครงการห้า
ทุกวันอังคารวันพุธและวันเสาร์ครับ
รู้แล้วบอกต่อค่ะ